สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ให้เยอะ ไม่พูดแทนใครอะ
ไม่เป็นไรอย่าไปเอ๊ะเขาเหนื่อยอย่างที่เดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวเขาตื่น
เบาๆเอาสบายๆลูกเราอ่านข่าวกันได้เดี๋ยวรอเขาตื่นก่อนท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอหนุ่มตื่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดรายการในระหว่างนี้เราก็จะเล่าเรื่อง
พายุโซนร้อนเตรียมวิจัยสารสกัดจากกัญชาหรือเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเอ่อ
โตโน่ซึ่ง คุณอนุทินเขา ก็บอกโอเคแหละเขาสนับสนุนนะคนดีนะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช่
นึกออกไหมหรือคุณศรีสุวรรณเขาออกมาแบบว่าน้อยอกน้อยใจค่ะ

ไปดูเรื่องของพายุโซนร้อนเนศาสตร์ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้เราก็กังวลกันว่า
มันจะมาแบบรุนแรงยังไงบ้างนะคะปรากฏว่ามันอ่อนกำลังลง
ก็เป็นความโชคดีความโชคดีของพวกเราไปนะ
แล้วก็มีศูนย์กลางห่างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองดองหอยอันนี้ประเทศเวียดนาม
แล้วก็คาดการณ์นะว่าน่าจะขึ้นฝั่งเนี่ยนะคะ
ก็คือในเวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้
ทีนี้เนี่ยค่ะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้า
เขาบอกว่าพายุนี้มีแนวโน้มจอดกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในระยะต่อไป
ก็ทำให้ทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่ะ
ก็จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้
ช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองตุลาคม
ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน

ก็จะทำให้ภาคใต้ของเราเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะคะ
ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย

อันนี้ก็บริเวณภาคใต้อยากจะให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก
รวมไปถึงเรือตอนนี้เขาบอกว่าควรจะงดออกจากฝั่งจนถึงยี่สิบสองตุลาคมเลย
ก็คือวันเสาร์นี้นะคะ
ก็ทำอารมณ์ดีก่อนนะนะ
ช่วงนี้ฝนมาความหนาวก็จะเริ่มมาเช่นกัน

รายงานว่ายังคงหนาวเย็นในตอนค่ำถึงเช้านะคะ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา

ใครที่อาศัยอยู่บนดอยสูงมากกว่าแบบว่า

ถ้าเป็นในส่วนของอากาศตัวเมืองเชียงใหม่ก็ยังคงเย็นสบาย
อุณหภูมิวัดได้ต่ำสุดที่กิวแม่ปาน
ปกติเราจะได้ยินตลอดนะเราต้องวัดกันแถวนี้

ส่วนยอดดอยสูงสุดวัดได้สิบองศา
ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ
รายงานบอกว่าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

อุ้ย แป๊บหนึ่ง น่าจะเราเข้าธันวา
ติดลบก็อาจจะลบหนึ่งอะไรอย่างนี้

อีสานน้ำยังยังคงท่วมอยู่ในหลายพื้นที่เหมือนกัน อยู่ที่อุบล

ซึ่งเขาบอกว่าอุบลเนี่ยต้องรออีกแป๊บนึง
ขอระบายแบบว่าตอนนี้เขาจะต้องพร่องยังไง

ตอนนี้มันจะต้องพร่องลงแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุด
นี่ที่อำเภอผักหายตรงอายุทยาก็ยังหนักอยู่นะคะ

ก็คือในฝั่งของบ้านเขาเนี่ยด้วยความที่กักน้ำไว้
น้ำก็ท่วมมาสองอาทิตย์แล้วมั้งยังไม่ลงเลยค่ะ
ไม่ต้องอะไรหรอกที่ที่หนูไปซื้ออ่างทอง

อุทัยธานีอ่างทองก็ยังท่วมอยู่นะ

แต่บ้านคุณปอกจิราธิวัฒน์เขาอยู่โซนคุณแม่ใช่เหรอ

บ้านเขาท่วมนะใช่ บ้านคุณป๊อกคุณมากกี้อะ ริมน้ำเหมือนกัน

ถ้าอยู่ริมน้ำอะเอาจริงๆอย่าง
อย่างบ้านฉันอยู่ริมน้ำมาหลายสิบปีแล้วไง
ทำยังไงต้องเตรียมเครื่องอะไรอะไรยังไง
น้ำแม่น้ำเจ้าพญาขึ้นพี่ก็โดนไปด้วย
โดนไปด้วยเอาละอีกสิ่งหนึ่ง
เราพูดกันมาเสมอนะฮะเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์ ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นเป็นรูปธรรมสักทีนึงถูกต้องไหม
วันนี้หมอแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขาเตรียมวิจัยอย่างหนึ่ง
แล้วก็ลดอาการถอนยาบ้า
ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีผล
แต่อยู่ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการละเอ่อ

แม่คิดถึงกัญชัยแน่เลยอยู่ดีก็กัญชัยขึ้นมา

วิจัยซิว่าเฮ้ยมันยับยั้งไม่ให้เซลล์โตจริงไหม
หรือมันแบบว่าไปช่วยเกี่ยวกับการนอนหลับจริงไหม

ก็เรื่องของการบำบัดยาเสพติดช่วยได้ไหม
รักษาการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ก็เปิดเผยว่า
ยาบ้าตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาหลักของประเทศไทยเลยนะ
ล่าสุดตอนนั้นที่เราบอกยาบ้าเจ็ดบาท

ทำไมทุกคนหาซื้อยาบ้ากันง่ายทุกคดีที่เกิดขึ้นมาเป็นยาบ้าหมดเลย
ต้องเริ่มจากยาบ้ากันทั้งนั้นเลย ข้อมูลจากการระบบการบำบัดรักษาแล้วก็ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะฮะ
มีผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาปีละสองแสนคน ที่ขอเข้าการรับบำบัดเกี่ยวกับยาบ้าเนี่ย
แสนคน เป็นผู้ใช้ยาบ้าสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะปัจจุบันเนี่ยพบว่าอาการทางจิตจากยาบ้าเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้มันมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นไม่มีเบาลงเลย
เนื่องจากยังไม่มียารักษาที่มีประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาเพียงพอ
ทำให้ผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยนะเรียกว่ากลับไปเสพยาซ้ำส่วนใหญ่คือจะแพ้ภัยตัวเองอะนึกออกป่ะค่ะ
บำบัดเสร็จปุ๊บสักพักนึงก็กลับไปเสพอีกนะฮะซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาแหละ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ทาง กรมการแพทย์เขาก็มีไอเดียไอเดียหนึ่ง กัญชาเนี่ยมีประโยชน์ทางการแพทย์
แล้วก็โรงพยาบาลธัญรัฐหกแห่งเนี่ยเห็นประโยชน์ที่ช่วยอย่างแรกเรารู้อยู่แล้ว
กัญชาเนี่ยมันจะช่วยลดอาการวิตกกังวล วิตกกังวลเนี่ยสามารถหยอดได้เลย
ลดอาการทางจิตกัญชาเนี่ยเขาได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะลองเอาสารสกัด
สองหยดสามหยดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะหลับลึกของพี่เน้นหลับลึกนึกออกไหมครับแล้วก็ปล่อยให้ซึมไปเองใช่ไหมคะ อ่า
เพื่อลดอาการถอนเม็ดทาเอ็มเฟตามีนก็ซึ่งมันจะมีอยู่ในยาบ้าไอ้ตัวนี้มันจะอันตรายที่สุด
อีกเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่บำบัดติดยาเสพติดหรือยาบ้าได้
ทางด้านกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินางสาวสุพัตรานาคผิวเนี่ยนะฮะ
กล่าวว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยประกาศนะครับใช้พรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ด
กำหนดให้นำกัญชาไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ได้ต่อ
มามีประกาศกระทรวงศึกษา กระทรวงสาธารณสุขครับเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้
โทษประเภทที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยส่งผลให้ทุกส่วนของกัญชากัญชงไม่
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอีกแล้วเขาว่างั้นและไม่
อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมการใช้ยาเสพติดยกเว้นสารสกัด
ถ้าสมมุติเกินศูนย์สองเนี่ยจะต้องควบคุมเพราะมันเมาได้นะครับ
นับแต่ประกาศฉบับดังกล่าวมีผลบังคับใช้ไปก็มีรายงานว่า
การใช้กัญชาตอนนี้มันก็ต้องเอามาวิจัยก่อนไม่ใช่อยู่ดีดี
จะบอกไปใช้ทางการแพทย์เลยถามว่ามีคนนำไปใช้
ไม่มีค่ะที่อเมริกงอเมริกาเนี่ยเขาใช้กันแล้วเขาเรียกว่าเป็นแพทย์
ทางเลือกถูกต้องไหมฮะประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะนำมา
ใช้อย่างที่เราบอกว่าวันนี้คุณปลูกกัญชากันไปเราจะต้อง
ส่วนไหนส่วนอะไรจะไปสกัดยังไงเราอย่าไปสกัดกันมั่ว
พอสกัดกันมั่วปุ๊บมันก็จะเมาไงหรือเราเอาไปผัด
กับข้าวอย่างเงี้ย ใบกัญชาไปโดนปุ๊บมันโดนความร้อนปุ๊บ ประเภท อีกอืม
มันก็ดึงน้ำมันออกมามันก็จะเมาไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้มีรายงานการใช้กัญชานอกเหนือจากใช้ทางการแพทย์เนี่ย
ทำให้หลายภาคส่วนเนี่ยกังวลว่าผลกระทบของกัญชาเนี่ย
เฉพาะในเด็กและเยาวชนสตรีตั้งคันเนี่ยกสมจึงควรมีข้อเสนอนะฮะ
ในการจัดทำกฎหมายต่อรัฐสภาแล้วก็คณะรัฐมนตรีโดยครม.เนี่ย
มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขอันนี้พิจารณาดำเนินการบังคับให้มาตรการคุ้มครองสุขภาพ
ให้เกิดสิทธิผลรวมถึงควบคุมการผลิตและก็จำหน่ายกัญชากัญชงเนี่ย
ในการทางการแพทย์อย่างเคร่งครัดอืมเพราะว่าวันนี้ ก็คล้ายกับว่าต้องมีกฎหมายชัดเจนแล้วล่ะ
โดยเฉพาะเด็กกับคนที่จะใช้ใช่ไหมถู กเพราะวันนี้มันอ้าวเอาจริงนะ
เด็กสูบกัญชาไม่ผิดนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันปลดล็อกแล้ว ไม่ผิดเหรอแม่
เอาอะไรไปจับเขาแต่มันผิดจัญญาบันเหมือนกับสูบบุหรี่อะ
สูบบุหรี่โรงเรียนได้ไหมไม่ได้ แต่สูบบุหรี่นอกได้ ไม่ได้
แต่ วันนี้แต่ วันนี้เด็กเมื่อก่อนสมัยรุ่นเราเนี่ย
กัญชาปุ๊บตำรวจจับเลยแต่วันนี้โอเคเด็กมันถึงพีคกัญชากัน
แล้วก็ไม่โดนตำรวจจับเพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายควบคุม
กฎหมายลูกยังไม่ออกมา อย่างคืออย่างบุหรี่มัน
ได้เพราะมีกฎหมายชัดเจนถูกไหมแม่ที่ว่าห้ามสูบในสถานศึกษา
เพราะว่ากฎหมายย่อยมันยังไม่ออก

การใช้เนี่ยเราไปดูตัวอย่างจากบุหรี่ไม่ได้เหรอ

มันจะเป็นปริมาณอย่างอย่างถ้าสมมุติพี่ใช้อย่างเงี้ยหมอจะต้อง
ทางการแพทย์ เขาจะบอกเลยว่าอยากเกินกี่หยดมันไม่ใช่หยดเยอะเพราะพี่หยอดทีละสามหยดเองนะน้องสามหยดที่ก็หลับป๊อกแล้วนะ เขาจะบอกเลยว่าต้องกี่
แต่ทางกรสมเขาคงหมายความว่าจากนี้ไปถ้าเกิดมันชัดเจน
อาจจะมีการกำหนดใช้ชัดเจนว่า
ห้ามขายให้กับนี้ห้ามกินอันนี้เด็กห้ามใช้
มันเป็นพืชที่สามารถดึงดูดดินได้ดีที่สุด
คือแบบว่าคุณค่าทางดินและก็สารพิษในดิน

ถูกต้องไหมเขาถึงมีการปลูกในโรงเรือน
ปัจจุบันนี้ก็คือเราไปปลูกใส่ปุ๋ยปุ๋ยนั่นถ้ามีสารเคมีคุณก็อันตรายนะ
ทุกอย่างขึ้นมาหมดเลยเท่ากับคุณก็เอาสารเคมีเข้าร่างกาย

อย่างที่สองถ้าสมมุติไม่รีบทำอะไรอะวันนี้กัญชาจะเหลือแค่อาหารสัตว์
มันจะไม่เป็นพืชเศรษฐกิจนึกออกไหมฮะ
ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรากำลังคิดว่ากัญชาวันหนึ่งเนี่ย

ในที่สุดแล้วกัญชามันจะเป็นแค่อาหารสัตว์
หรือจะเป็นแค่ใบกะเพราแค่นั้นเอง

เราไปขอรบทรงชาติกันก่อนแป๊บหนึ่งนะหนุ่มนะโอเคพักกันสักครู่ฮะ
พี่วิโอเคโอเค

ตื่นแล้วก็ทำมาหากินเนาะ
บางทีเงินน่ะรู้ว่ารวยแต่ก็ต้องทำงานหน่อยเนาะ

ไม่เขาเป็นพิธีกรระดับประเทศอย่าอย่าอย่าอย่าคิดแม้การวิจารณ์

หลับอยู่แป๊บนึงหลับอยู่พักแป๊บนึง

ไม่พิธีกรระดับประเทศอย่างนี้อย่าวิพากษ์วิจารณ์แต่วันหนึ่งเราดังเราก็เป็นเหมือนเขาได้
นึกออกไหมคะถ้าเรายังไม่ดังเรายังเป็นเหมือนเขาไม่ได้
ไม่มีใครไปเรียก หลับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นหนุ่มทำได้ทุกอย่าง มาถึงตั้ง
รู้ตัวแล้วแก๊งโจรป้นยาบ้าเขาเป็นยังไงเหรอ?
ไม่คือเรื่องราวมันต้อง อย่างนี้ก่อนคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนร้ายประมาณสักยี่สิบคนนะฮะ
คือไปก่อเหตุนะครับคือปล้นยาบ้าที่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
เขาได้มีการ เหมือนกับจับได้และเป็นของกลางอยู่นะคือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะฮะก็
นี้เนี่ยนะครับก็คือเกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าบ้านนิคมร่วมพัฒนาหมู่สิบเอ็ดนะฮะ
ตำบลแพงเพชรที่รัฐภูมิที่สงขลาเนี่ยนะครับ
ประมาณสักวันที่สิบแปดที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับก็มีเอ่อทางฝั่งของตี้นะฮะ
เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกับเป็นประหลัดอะนะ
ก็ปรากฏว่าเป็นเป็นเป็นเป็นจ่าเป็นจ่าประหลัดท่านหนึ่งท่านประมาณอย่างเงี้ยนะ

คนร้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่าธนกร นะฮะ
นกรเนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อเอายาบ้าเนี่ยมาขายให้คนกลุ่มอาสากลุ่มเนี้ย นะครับ
ปรากฏว่าอาสาเนี่ยเขาก็เหมือนกับจับได้ไงเขาล่อซื้อเขาจับได้
ยาบ้าเนี่ยประมาณสองหมื่นเมตรสิบมัตต์ประมาณนั้น
หลังจากนั้นเนี่ยเขาแยกเขาแยกรถกันนะฮะ
ก็จะมีทางฝั่งของอศคนหนึ่งเนี่ย
ก็เอาทางฝั่งของผู้ต้องหาที่จับได้คือธนากรเนี่ยนะครับ
ขึ้นรถไปในรถกระบะของธนากรเองที่เขาล่อจับได้
ส่วนยาบ้าเนี่ยเขาก็ย้ายจากรถกระบะเนี่ยเขาจับวันที่สิบเจ็ดนะ
เอายาบ้าเนี่ยย้ายกลับมาใส่รถมิซูบิชิมิลาสอีกคันหนึ่งเป็นคันเล็ก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปบอกบอกว่าให้ธนกรเนี่ยโทรศัพท์ไปหาชายคนหนึ่งชื่อว่าในดำ เออ
ซึ่งในดำเองเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่เหมือนกับขายไอซ์เหมือนกัน
เป็นเป็นเครือข่ายเดียวกันกับทางธนกรที่เขาจับได้นะฮะ
ปรากฏว่าทางธนากรเองเนี่ยก็มีการโทรศัพท์คุยกับนายดำบอกว่าเอ้ย
ขอซื้อยาหน่อยเป็นการล่อซื้อเพราะตำรวจคุมอยู่
โดยการที่ทางฝั่งธนากรเองเนี่ยเป็นคนร้ายที่ถูกจับได้คนแรกเนี่ย
ขึ้นรถกระบะของตัวเองโดยที่มีอาสาอีกคนนึงเป็นคนขับให้ อืม
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นมิราชก็คือมีการย้ายเอายาบ้าจากรถของธนกรเนี่ย
มาใส่ไว้ในในรถของมีลาชแล้ว หลังจากนั้นสองคันก็ขับตามกันไป
ระหว่างที่จะไปหาในดำเนี่ยที่จะไปไปล่อซื้อไอซ์อีกที่หนึ่งเนี่ย
ปรากฏพอไปถึงจุดเกิดเหตุที่นัดในดำไว้ปรากฏมันมีรถของผู้ก่อเหตุทั้งหมดสี่คัน
คือเขาขับตามประกบกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยรถที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
สี่คันนี้ไปล้อมรถมีหลาสเอาไว้แล้วลงมาเนี่ยนะฮะแล้วแสดงตัว
หลังจากนั้นเนี่ยก็ เหมือนกับไปเรียกให้ทางฝั่งของของเจ้าหน้าที่อสที่อยู่ในรถของมิลาสเนี่ยลงมานะฮะ
แล้วก็ถามว่ามึงเป็นใคร อืมอ่าทางพังอศบอกเขาเป็นปปสนะนู่นนี่นั่น
เขาบอกไปมึงขึ้นรถเลยเขาก็เลยถ่ายพวกคนที่อยู่ในรถมิลาสทั้งหมดเนี่ย
มาขึ้นรถของทางฝั่งรถกระบะที่เขาเตรียมมาอีกหนึ่งคันนะฮะ
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ขึ้นไปขับรถไอ้มีหลาดคันนี้แล้วขับเอารถหนีไป
ส่วนในรถกระบะที่มีธนากรอยู่เนี่ยเมื่อเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เลยไปแจ้งตำรวจที่
สภ.รัฐภูมิบอกว่าให้มาช่วยหน่อยตำรวจก็เลยย้อนกลับมาปรากฏว่า
มันไปกันหมดแล้วอ่าซึ่งรถกระบะคันนั้นก็เลยรอดไปได้หนึ่งคัน
เพราะมีคนร้ายอยู่ด้วยคันนั้นนะแต่ไอ้รถมีหลาที่ก็มีการเอา
เอาพวกไอ้ยาบ้าที่ใส่ไว้สองหมื่นเมตรเนี่ย ไม่ยาไอไม่ได้ ยาไอด้วยใช่ไหม
ยายาไอไม่มีคือก็เหมือนเหมือนเหมือนกับโดนตลบหลังอะ อ่าอ่าอ่า
มันเอาทั้งอาวุธปืนไปด้วยมันเอาทั้งไอ้ยาบ้าไปด้วยสองหมื่นเมตร
หายไปเลยโดยการที่มันเนี่ยแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ย
เป็นตำรวจเหมือนกัน อ่าหลังจากนั้นก็เลยไล่ลงจากรถกระบะ อืม
แล้วมันก็ขับรถหนีไปหมดเลยคนคนไอ้อสกลุ่มนี้ก็เลยเหมือนกับ
มายก็คือเหมือนก็ต้องต้องอยู่กลางทางอะโดนทิ้งไว้กลางทางอะ อืม
ทางฝั่งตำรวจก็เลยตามมาจับ ว่ามันเป็นแผนหรืออะไรวันนี้ฟังดูข่าว
ไม่ใช่ คือเขาก็เลยสงสัยกันบอกว่า เอ๊ะ ที่สุดรู้ไหม
แล้วอยู่ดีเนี่ยกลุ่มคนร้ายทั้งสี่คันเนี่ย
มันจะรู้ได้ไงว่ายาบ้าอยู่ในรถลีลา อยู่ ในรถคันนั้น เหมือนรู้กัน
เข้าใจไหมเออเพราะจริงแล้วอย่างที่บอกไปอะ
ว่าธนกรเนี่ยธนกรเนี่ยอยู่ในรถกระบะของตัวเองกับอสอีกคนนึง
แล้วตอนที่มีการให้ล่อซื้อเนี่ย อืม
กลุ่มอาสาเนี่ยก็มีการให้ทางฝั่งของของเอ่อ
ธนกรเนี่ยโทรศัพท์หาในดำซึ่งเป็นคนร้าย แสดงว่าในดำเนี่ย
ก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะธนกรโทรมาหรือมีการส่งซิกอะไรกันหรือเปล่า
ในดำถึงได้มีการบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะมีตำรวจมาหรือเปล่า
ก็เลยไปดักหรืออีกอันหนึ่งเขาก็มองกันว่าในชุดนั้นน่ะ
มีเกลือเป็นนอนไหมคนที่รู้ความลับว่า
กำลังจะไปล่อซื้อไอซ์อีกชุดหนึ่งอืม
ก็เลยโดนไอ้สี่สี่สี่สี่รถคันไอ้ไอ้คนร้ายสี่กระบะ
ไอ้ยี่สิบคนสี่รถกระบะอ่าสองกระบะกับอีกสองเก่งเนี่ย
ดักเอาไว้อืมเนี่ยก็มึงที่มาที่ไปแบบเนี้ยแหละ
ประมาณนั้นเนี่ยจ่าเอกภัยรัฐเนี่ยฮะ
พร้อมอาสาห้านายจับกลุ่มเนี่ยธนกรเนี่ยนะ

จากในดำเนี่ยที่สตูนนัดส่งมอบของที่แยกสาราเขียว
เนี่ยตามนี้เลยถึงจุดนัดพบมีรถสี่คันมาปิดล้อมเห็นไหมรถของภัยรัฐก็คือเป็นรถเอ่อ
มิซูบิชิมิลาส และในมิลาสเนี่ยก็มีมีไอยาบ้าอยู่ในสองหมื่นเมตร
เนี่ยนะครับ อ่า ก็ให้ถอดเสื้อปลดปืนทุกแสงเอาไปหมดเลย
แล้วก็เกณฑ์ขึ้นรถไปตอนแรกรถกระบะไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงไล่ลงจากรถกระบะ
เนี่ยนะฮะแล้วบอกว่าผมเนี่ยเป็นพวกไอ้พวกสพรัฐภูมินะ
อ้างตัวเองอย่างนั้น เนี่ยฮะเรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ หนึ่งอย่างที่บอกไป ในดำรู้ได้ยังไง
ว่าตำรวจกำลังจะไปจับแล้วในดำไม่ได้ปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ
เพราะในสถานที่ที่นัด สองทำไมถึงรู้ว่ารถมีหลาด
คันที่มีการเอายาบ้าไปเก็บไว้เนี่ยทำไมถึงรู้ว่ายาบ้าอยู่ในรถ
อยู่ในคันนี้ อ่าแล้วสามทำไมคนร้ายถึงไม่ได้มาเอาตัวธนกรไปด้วย
ธนกรก็เป็นคนร้ายอีกคนนึงนะ อ่า ล่าสุดเนี่ยนะฮะ อืม
เขาก็บอกว่าทางฝั่งของตำรวจนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เปิดเผยแบบนี้บอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุบางส่วนแล้วนะฮะแต่ยังไม่ได้มีการออกหมายจับเบื้องต้นก็ทราบว่า
เป็นการปฏิบัติงานของปลัดอำเภอที่ใช้อำนาจของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเข้าไปจับกุมเอง
กระบวนการคล้ายโดยที่จริงแล้วเนี่ยประหลัดควรจะต้องมีการประสานกับตำรวจ
แต่ไม่ได้ประสานกับตำรวจในครั้งนี้ เมื่อถูกคนร้ายปล้นยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนไปแล้วเนี่ย
จึงได้มีการไปแจ้งตำรวจ และคนที่ไปแจ้งตำรวจก็คือ
อาสาที่ขับรถกระบะของธนกรอยู่นั่นแหละ พอ อืม
เห็นเหตุการณ์ก็เลยขับไปแจ้ง ส่วนที่มีรายงานข่าวนะฮะ
อ้างว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างตัวเป็นตำรวจแล้วเข้าไปปล้นเนี่ย
ไม่ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแต่จะมีการเร่งการจับกลุ่มนะฮะ
กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยนะครับและจะมีการสืบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เนี่ยนะฮะหากมีตำรวจคนใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ถูกดำเนินคดีทั้งหมดแน่นอน เนี่ยฮะคือ
ทางฝั่งของพบเนี่ยก็ออกมาบอกว่าไม่มีตำรวจไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
และตอนที่ไปจับเนี่ยก็จะมีแค่อาสากับทางประหลัดนะฮะ ก็คือทางฝั่งของจ่า
จ่าภัยรัฐใช่ไหมอ่าจ่าภัยรัฐเมื่อสักครู่นี้แหละ ที่เป็นเป็นประหลัดอะเนาะ
แล้วก็เป็นเป็นหัวหน้าชุดที่ไปจับกลุ่มเนี่ยคือเรื่องราวมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ก็คือไม่รู้ว่าเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า ก็ใช่ อืม
เขาบอกแปลกตอนนี้จะพูดอะไรก็ได้หรือเปล่า เนาะหลายคนก็รู้สึกดูมันมีแบบมันมีรับลม
ลบลมคมในอะไรอย่างเงี้ยงามอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกตอนนี้ยาบ้ากลายเป็นปัญหาหลักของประเทศไปแล้วค่ะเนี่ยนะครับ
คือเรื่องก็ไปเกิดขึ้นที่ รัฐภูมิ อืม อะ โอเคอืมเดี๋ยวต้อง ตามกันต่อว่าจะเป็น
คุณนี่เก่งจริงไหมตื่นปุ๊บเล่าได้ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยนี่คือแบบ
สุดยอดพิธีกรทำอะไรก็ได้ตื่นกี่โมงก็ได้วันหลังตื่นหกโมงสิบห้าก็
ไม่ใช่คือพอดี เหมือนแม่เก็บเหมือนแม่เก็บกดจากเรื่องเมื่อวานเนาะ
แล้วเมื่อวาน เมื่อวานจะช้าสองนาที อะไร จริงๆขึ้นมาสายวันที่หลับจริงๆ
ขอโทษจริงหลับจริงจริง อืม กำลังแบบนั่งคือไม่ได้เข้าไปในทวิตเตอร์นานไง
พอดีว่ามีมี บางท่านเนี่ยมาร้อง
บอกว่าคือตอนแรกผมไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ได้ดูทวิตเตอร์นาน
รถเมย์มดดำแองจี้คือมันมีประเด็นเรื่องของเด็กสิบหก
ที่ขับรถผ่าไฟแดงแล้วไปชนน้องคนหนึ่งที่เพิ่งจบมา
แล้วก็ทำงานส่งเสียคุณพ่อคุณแม่ในเดือนละสามหมื่นอ่า
แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้มันเหมือนมันหายเงียบไปเลย
ว่าเอ๊ะเรื่องราวมันจะเป็นไงต่อไปอันนี้คือไม่รู้ถูกไหมว่า

ก็จะมีน้องทวิตเตอร์บางคนเขาส่งข้อความมาในเพจของโหนกระแส
แล้วปรากฏว่าแอดมินน่ะดันไปตอบเขาบอกว่า
อะไรวะเป็นข่าวแล้ว เท่านั้น เอ้า
คือแอดมินก็ไปตอบคุณห้วนแบบไม่ได้คือไม่ได้คือคือคือคืออันเนี้ย
เข้าใจทั้งสองฝ่ายเข้าใจผู้ที่ร้องแล้วก็เข้าใจแอดมินนะ
แต่แอดมินก็ไม่ควรใช้คำพูดคำนั้นไงว่า ว่าเป็นข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยถามแอดมินว่าทำไมถึงไปตอบเขาแบบนี้
ควรจะต้องดูที่มาที่ไปให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขา
เขาเลยบอกขอโทษจริงพี่พอดีข้อความอะ จะพิมพ์ต่อ
แล้วมันรันปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเพราะว่าในวันหนึ่งคนร้องประมาณสี่ห้าร้อยเรื่องนะ เขาเลยเขาบอกเขาก็เลยแบบเออตอบอันนี้เสร็จก็ไปดูอันนี้แล้วกลับมาดูอันใหม่แล้วมันหายไปอะไรแบบเนี้ย อืม
ก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้นไงว่าเอ๊ะตกลงมันยังไง

จริงเรื่องเด็กสิบหกที่ขับรถ

ถ้าเกิดคนดูอยู่ก็ฝากแชร์ในทวิตเตอร์หน่อยแล้วกัน

ตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเรื่อง
มาวันที่น้องเผาพี่ก็ยังตาม

เอ่อยังไม่เป็นไรเพราะว่า
เดี๋ยวทางฝั่งของม.

แล้วก็จะมีอ่าสภาธนายความของอ่า

ที่จะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้ให้
เดี๋ยวขอเขาจัดการดูแลตรงนี้ส่วนนี้เองก่อน

เขาก็คุยกันมาอย่างนี้ตลอดไง

พี่ก็จะเป็นคนไม่พูดอะไรอยู่แล้วเวลาทำอะไร แต่ทีนี้ก็

ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทางครอบครัวนี้อะไรอย่างเงี้ย

เขายังไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมอะไร

ก่อนที่จะมีปัญหานี้ก็สักสามวันก็มีการถามไปเหมือนกัน

เพราะว่าเคสบางเคสพี่จะให้คนให้ถามตลอดว่าเป็นยังไงยังไง
คือเราต้องติดตามเรื่องพวกนี้

คือมันเป็นกรณีตั้งแต่คุณโตโน่นี่แหละค่ะ อะไรนะ

เข้าไปอะไรนะไปไป ให้กำลังใจไปให้กำลัง

เดี๋ยวให้เมย์เล่าก่อนว่าสรุปแล้วไอ้เครื่องนั้นเป็นยังไง

พอมันมีประเด็นเรื่องของคุณโตโนภาคินนะคะ

ก็คือเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
ของเขาที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกร

กระทั่งมันก็เกิดเป็นแบบว่าดราม่า
ในโลกโซเชียลขึ้นมาเพราะว่า

เขายังแทบไม่ได้แบบใช้เครื่องนี้เลย
เพราะราคามันแพงปกติไม่เปิดให้คนนอกใช้

เมื่อวานนี้ที่เรามีการบอกไปว่า

ว่าคนนอกเข้ามาใช้งานได้มีค่าใช้จ่าย
แล้วเมื่อวานที่เราก็บอกไปอีกว่าลบโพสต์ไปแล้วถูกไหมคะ
ล่าสุดโพสต์ใหม่ค่ะ
กรณีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะระบุบอกว่า
คือขออนุญาตชี้แจงข้อได้จริงแบบนี้
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอุโมงน้ำ เนี่ยนำมาใช้กับนิสิต
และการเรียนการสอนหรือไม่ตอบว่าได้ใช้นะคะ
เขาบอกว่าอุโมงน้ำมีการติดตั้งตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
มีการใช้งานด้านการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษา
แล้วก็นิสิตที่สนใจทำวิทยานิพล
เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพทางการกีฬาก็มีการใช้อุโมงค์น้ำเนี่ยมาโดยตลอด รวมไปถึงยังมีการใช้เพื่อการวิจัยและ
การบริการวิชาการ ได้ใช้ในการฝึกซ้อมให้แก่นักกีฬานักกีฬาทีมชาตินะคะ
แต่ด้วยจำนวนเครื่องเนี่ยมันมีแค่หนึ่งเครื่องนะคะ
แล้วก็นิสิตมีจำนวนมาก
จึงอาจจะได้แค่แบบว่าเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็สาธิตเฉยนะคะ
ข้อที่สองเขาบอกว่าบุคคลทั่วไปสามารถใช้อุโมงน้ำได้หรือไม่
อันนี้ตอบว่าได้ ได้ พี่ต้องฟังใหม่อ่าผู้ที่สนใจใช้งานอุโมงค์น้ำ ได้แต่ต้องมีค่าใช้จ่าย
สามารถใช้ได้โดยผ่านการทำเรื่องขอใช้อุโมงน้ำมาที่คณะ
ซึ่งในช่วงที่ก่อนโควิดเนี่ยอุโมงน้ำถูกใช้อยู่เป็นประจำ
ไม่ได้จำกัดการใช้แต่อย่างใดหากการขอเป็นไปตามระเบียบของคณะ
ทั้งนี้ในอุปกรณ์เรื่องของการปฏิบัติการต่างของคณะบุคคลทั่วไป
ก็สามารถทำเรื่องขอใช้มาที่คณะเพื่อพิจารณาการอนุมัติใช้ได้

เขาถามว่าข้อที่สามเนี่ยบอกว่าให้คนภายนอก
ก็คือคุณพาคินใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใช่หรือไม่
ตอบว่าใช่เพราะว่าในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
อุโมงน้ำมีการชำรุดและต้องการการซ่อมแซม
หลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิดมันคลี่คลายไป
คณะเองเนี่ยค่ะเขาก็มีการทำการซ่อมแซม
เพื่อที่จะเปิดสำหรับการเรียนการสอนการทำวิจัยแล้วก็การบริการวิชาการ
ซึ่งในขณะที่มีการซ่อมแซมอุโมงน้ำ
ทางคณะได้รับการติดต่อจากทีมงานของคุณพาคินของคุณโตโน่นะคะ
เพื่อที่จะขอเข้ามารับบริการการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
แล้วก็ขอใช้อุโมงน้ำเพื่อฝึกซ้อม
ในเบื้องต้นคณะมีความตั้งใจที่จะคิดค่าใช้จ่ายตามระเบียบ
แต่เมื่อใช้งานจริงทางคณะเห็นว่าอุโมงน้ำยังไม่เรียบร้อยดี
โดยจะเห็นได้จากน้ำในอุโมงมันมีตะกอนแล้วก็มันมีความขุ่นเป็นอย่างมาก

น้ำขุ่นเนอะ
หนังสือขอความอนุเคราะห์นั้นแจ้งมาอย่างชัดเจน
ว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นมันเป็นกิจกรรมเพื่อการกุศล
คณะก็เลยพิจารณาให้ความอนุเคราะห์ในการเข้ามาใช้บริการอุโมงน้ำ
โดยยกเว้นค่าใช้จ่ายตามประกาศให้เป็นกรณีพิเศษในเรื่องนี้
นี่แหละแล้วทีนี้ในขณะเดียวกันทางเพจเฟซบุ๊กเก็บรัก
ก็มีการไลฟ์สดเนี่ยค่ะนาทีที่คุณโตโน่ไปไหว้สารเจ้าพ่อด้วย
วันนี้เขาไปไหว้เนอะไปไหว้สารเจ้าพ่อหมื่นนครพนม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครพนมด้วย
เขาบอกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ก่อนที่จะมีการลงไปไหว้ที่น้ำโขงค่ะ
ก็คืออะชัดเจน อันนี้ก็คือ อ่าอันเนี้ย สรุปคือที่ต้องเก็บเงิน แต่ไม่เก็บเพราะว่าน้ำไม่เลิศน้ำไม่ใส จริงๆที่ชี้แจงออกมาก็ไม่ได้พูดว่าบุคคลทั่วไปจะเก็บเงินนะคือหมายถึงว่า ก็คือ อัน นี้ก็คือ เขียนเ ขียนแค่แบบไม่ได้บอกว่าจำนวนแบบว่ามีการเก็บเงินสำหรับบุคคลภายนอกไง เก็บลูกพี่เห็นว่าแบบ สองพันกว่าบาท นะ
แค่บอกว่าโอเคคุณทำเอกสารเข้ามา
เพื่อที่จะพิจารณาอะไรอย่างนี้ว่าจะให้อนุมัติใช้หรือเปล่าในกรณี
วันนี้รู้สึกเขาจะนี่ไงมีเนี่ย

ว่าบุคคลภายนอกอย่างภาคเอกชนเนี่ยถ้าเอาตรงเลยเนี่ย
โตโน่จะต้องจ่าย สองพันสองร้อย สามร้อย บาทต่อชั่วโมง
เขาว่าอย่างงั้นนะถ้าภาครัฐวิสาหกิจเนี่ย
ก็ตกสองพันสองใช่ไหมภาครัฐอยู่ที่สองพันหนึ่งก็คือ
มันต่างกันอย่างละแก๊ปละร้อยร้อยร้อยร้อยอะ
ถ้าเป็นจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเองเนี่ย หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง
สองข้อใหญ่ก็คือหนึ่งคือตอนแรกอะจะจะเก็บ
แต่ไม่เก็บเพราะเนื่องจากเห็นเป็นการกุศล
สองคืออุปกรณ์ไม่พร้อมดีพอ
อันนี้คือการชี้แจงรอบใหม่เป็นแบบนี้
เพราะเมื่อวานนี้ที่มีการชี้แจงออกมาก็คือบอกว่า
คนภายนอกเข้ามาใช้เนี่ยเก็บค่าใช้จ่าย

ใช่แต่โตโน่ลงขอบคุณที่บอกให้ใช้ฟรี
แบบว่าขอบคุณ เขาก็ลงขอบคุณว่าใช้ฟรีเขาก็ยอมรับ
เขาไปถึงที่แล้วเนอะแล้วก็มาลืนที่เขาไหว้ใช่ไหม

เห็นว่าเขาลงเรือไปดูน้ำโขงนะไปกับนิชา

ไปถึงปุ๊บพี่น้องชาวนครพนมก็ให้กำลังใจเขาเยอะ
เพราะว่าวันนี้เหมือนแบบประมาณว่า

บุคลากรทางการแพทย์หลายคนเข้าใจเขา

คุณศรีสุวรรณก็ว่าอย่างนั้นนะเขามาตัดเพาะเลย

ดาราออกมาช่วยโรงพยาบาลทำไมโดนชาวเน็ตลุมด่า
แต่คนที่มาต่อยตัวเองกลับถูกยกช่องเป็นฮีโร่
พี่ศรีเขาน้อยใจ เขาศรีเขาน้อยใจ อืม
เขาบอกว่าเนี่ยดาราว่ายน้ำช่วยโรงพยาบาลออกมาด่า
แต่พอมีคนมาต่อยพี่ศรีเสือกยกย่องเป็นฮีโร่
แห่โอนเงินบริจาคสังคมแม่งป่วยหนัก

แม้กระทั่งคุณอนุทินเขาก็บอกว่าโอเคละ

ในฐานะเป็นเจ้ากระทรวงสาธารณสุข

ตอนนี้งบมันไม่พอหรือยังไง
ทำไมจะดาราจะต้องมาว่ายน้ำบอก

งบประมาณเนี่ยเขาจัดสรรไปแต่ละโรงพยาบาลแล้วล่ะ

ที่วันนี้ที่จัดสรรไปตามโรงพยาบาลต่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อวานนี้ที่คนแชร์กันเกี่ยวกับว่า
โตโน่น้ำตาไหล
คือเขาก็ไปกินข้าวไปกินข้าวปุ๊บ
แล้วแต่ละคนก็มีผีน้องประชาชนเนี่ย
เข้ามาให้กำลังใจเขามากมาย
ว่าแบบทำความดีนะอย่าอะไรอย่างเงี้ย
แบบอย่าอย่าไปท้ออะไรอย่างนี้นี่ไง
หลายครั้งแล้วที่ได้รับกำลังใจดีแบบนี้

นี่เก็บรักนะฮะก็คือโตโน่เนี่ยคือกัปตันเนี่ยแหละ
เราก็กั้นมาตลอดจนมาวันนี้ที่นครพนม

พูดกับกัปตันของเราก็คือคุณโตโน่จะเป็นกัปตันของเรานะฮะ

ทุกคำพูดทุกการกระทำที่ทุกคนเข้ามาทักทาย

มันมีความหมายและมีพลังกับพี่โน่มาก
ขอบคุณจากใจพลังใจดีที่มีให้กับพี่โน่และทีมงานทุกคนจริง

มันเป็นพลังที่เราสัมผัสได้เขาว่างั้น เนาะ อืม
อ่า
โอเควันนี้มีคนไปติดตามเกี่ยวกับพี่ชายของพิงกี้

หลังจากพิงกี้สาวิกาเนี่ยถูกคุมตัวในเรือนจำ
แม่ก็โดนพี่ชายก็โดนนะฮะ เนื่องจากพบพยานหลักฐานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอยู่เนี่ย ครับ
โดยผู้บริหารตัวใหญ่ของคดีนี้ก็คืออภิรักษ์โกธิ ล่าสุดครับ
กรณีกระแสข่าวสาวิกาชายเดชดาราดังที่กำลังอยู่ทันทสถานหญิงกลางจากคดีฟอเร็ก
มีฐานะทางการเงินไม่สู้ดีนักช่วงที่ผมอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ผมมีโอกาสพบกับพี่ชายของเธอซึ่งถูกจำคุกในคดีเดียวกัน
ผมยืนยันว่าพี่ชายของเธอไม่มีเงินในบัญชีจริงแถมไม่มีใครซื้อของมาฝากด้วย
ส่วนทนายความเคยยื่นประกันตัวหลายครั้งแต่ไม่ผ่าน
ผมหมายถึงไม่มีใครส่งเงินให้ใช้เลยเขาว่างั้นถ้ารวยจริงคงไม่ต้องไปขอเสี่ยโป้กินหรอก
ก็คือหมายถึงว่าพี่ชายเขาไปขอเสียโป้กินนะครับ ซ่อนเงินยังไงให้ตัวเองต้องอดอยากแบบนั้น
เป็นหนึ่งในคดีผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เขาก็เจอกันในในเรือนจำอะเนาะ
เงินสะพัดมากครับพี่
มันนอนห้องเดียวกับผมนี่แหละ มันนอนห้องผมกับเนี่ยก็

อยู่ดีกินดีอ้วนท้วนมีเงินเต็มบุ๊ก เอ๊ะอยู่ข้างในใช้เงิน มีของฝากทุกวัน
อยู่กับลูกน้องที่ชื่อเบียร์ที่เป็นคู่คดีกันนั่นแหละ

มันสวดมนต์จริงจังและมุมมองความคิดของมันค่อนข้างบวกออกไปทางโลกสวยหน่อย

ก็สุขสบายดีครับอยู่กินดีอ้วนท้วนสมบูรณ์มีเงินเต็มบุ๊ก
มีของฝากทุกวันอยู่กับลูกน้องที่ชื่อเบียร์ที่เป็นคู่คดีกันนั่นแหละครับ
แต่ไอ้รักเนี่ยมันไม่ต้องทำหรอกครับ
ลูกน้องเนี่ยมันจัดการให้หมดสภาพจิตใจมันก็ดีนะ
มันสวดมนต์จริงจัง และมุมมองความคิดค่อนข้างจะบวก เออ
ออกไปในทางโลกสวยหน่อยหน่อยแต่อย่าให้มันคุยเรื่องผู้หญิงนะ
โอ้โหเห็นเงียบกลิ่มแต่โคตรหม้อเลย
นั่นเขาเขียนได้ไหมล่ะเออ นี่นะ
เขามองว่าบ้านพิงกี้เนี่ยรวยแบบว่าเอาเงินไปซ่อนใช่ไหมแม่
เขาว่าเดี๋ยวรอออกมาก็ได้ใช้เงินสุขสบายอย่างนี้ใช่ไหมแม่

เขาเขาเขาเบอร์ไว้ไงเธอ อะไรนะ
ทำไมฟิงกี้อยู่บ้านหลังนี้อันนี้ที่เพจเขาบอกอย่างนี้นะหนุ่ม
นะ นี่ก็คือบ้านพิงกี้ที่นางอยู่มา อืม นางประกาศขายเป็นข้อมูล
ส่วนตัวของว่าง เออ นางประกาศขายก่อนที่นางจะโดนคดี
อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหมแม่
แล้วก็อยู่อย่างนี้แต่เด็กไงแต่เราก็ไม่แถวโชคชัย
สี่รู้แต่ว่าบ้านนางอยู่แถวโชคชัยสี่ บ้านเป็นสีเขียวนะ
ไม่รู้ก็เนี่ยก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละแต่รู้ว่าบ้านนาง
อยู่แถวโชคชัยสี่รู้แค่นั้นแหละ อืม โอเคเดี๋ยวพัก อืม

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก อ้าวไปดูพี่ตูน
แบ็คนะฮะก็เตรียมร่วมวิ่งระดมทุนช่วยโรงพยาบาล
เบตงพร้อมเปิดคอนเสิร์ตเต็มวงนะครับวันนี้นะครับใน
เอกยังอภัยณสงขลานะครับในอำเภอเบตงเนี่ย
ปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมวิ่งเบตงฮาล์ฟมาราธอน
อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบพฤศ
กายนเนี่ยครับบอกว่าอำเภอเบตงจังหวัดยาลาเนี่ยนะฮะเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ใต้สุดของประเทศ
ติดขอบชายแดนประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่แล้วเป็นภูเขาสูงนะครับ
จึงทำให้เบตงนั้นมีอากาศที่ดี และก็มีหมอกในตลอดปีนะครับ
เลยมีนักท่องเที่ยวจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก
สำหรับการจัดกิจกรรมการวิ่งเบตงฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้กับประชาชนในพื้นที่
โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในฐานะคนเบตง
ทำให้เบตงนั้นกลายเป็นที่รู้จักของผู้คนต่างพื้นที่มากขึ้น
จึงอยากจัดกิจกรรมวิ่งในอำเภอเบตงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะมอบไปกับทางโรงพยาบาลเบตง
ทั้งนี้เนี่ยผู้ที่สนใจคุณสามารถสมัครกิจการร่วมกิจกรรมได้นะครับตั้งแต่วันนี้
โดยจะมีให้เลือก สาม ระยะนะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
มีสิบกิโลเมตรแล้วก็ห้ากิโลเมตร
ซึ่งในงานวิ่งครั้งนี้นะครับคุณตูนบอดี้แลมเนี่ยจะมาร่วมวิ่ง
แล้วก็จะนำเอาวงบอดี้แลมเปิดคอนเสิร์ตด้วยนะครับให้กับ ทางคนที่ อ๋อ
ให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมได้ดูกัน

เอาล่ะ เราไปดูกันเขาบอกว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมาแล้วปีนี้
โควิดทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติ

ธุรกิจจริงเขาบอกว่าวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยว่า
หลังจากที่ประเทศของเราเนี่ยกลับมาเนี่ย

นิดหนึ่งสามสิบแปดจุดเท่าไหร่ห้ากว่า

ใช่ใหญ่นะ ของจริงใหญ่ อืม จริงเขาใส่กางเกงตัวใหญ่ๆกันเธอเดี๋ยวนี้ นี่นะอู้ใหญ่ไหม แนว ใหญ่ วาย ทู เค อืม อ้าวหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
เขาบอกว่าเราไปดูซิว่าธุรกิจทั้งหลายตอนนี้

โควิดกลับมาแล้วผ่านไปแล้ว

อ่านผิดอะไรเนี่ย ถ้าสมมติคนเรามันทำอะไรมันผิดเนี่ย

ไม่ใช่ก็งงไง

ตกลงเอาให้มันแน่เอาไงจะกลับหรือจะผ่าน

เพราะฉะนั้นสิบธุรกิจที่เราน่าจับตามองกันจริงเนี่ย

อันดับสุดท้ายเลยคือธุรกิจยานยนต์
วันนี้ธุรกิจยานยนต์น่าจับตามองเหมือนกันนะฮะ

เขาก็ย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนากันเยอะแล้ว
อาจจะเป็นเวียดนามแล้วประเทศไทยเราก็ยังมีแบบว่าอย่าลืมว่าเรามีนิคมอุตสาหกรรมอยู่เยอะไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดแคลนจริง

อาชีวะทั้ง หลาย ก็ต้องรู้ไง ใช่ไหม เธออย่าเธออย่ารู้แต่เรื่องฆ่ากันตาย เธอต้องรู้เรื่อง พวกนี้บ้อ๋ออ้าวก็ ผมก็ลอง ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่ผมก็ ลองฟัง
ก็คุณถามว่ารู้ไหมผมก็บอกไม่รู้คุณก็ตอบมาแค่นั้นเออคืออะไร
เนี่ยน่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งอีกสิ่งหนึ่ง ธุรกิจแช่แข็ง คือการแปร
รูปอาหารเนี่ยแหละวันนี้น่าจับตามองมากมากเลยฮะว่าโอเคแหละอาหารของเราเนี่ย
เขาเคยพูดกันเลยว่าเฮ้ยทำไมวัน
เนี้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว นมนมวัวหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมต่างประเทศอะเขาสามารถเลี้ยง
วัวกันแบบว่า เอ่อมีคุณภาพได้ประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะ
เป็นหับที่ผลิตเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพได้นะ ถูกป่ะ

เลย แต่ประเทศไทยของเราทำไมไม่ทำอะ อ่า ผลไม้แช่แข็งพวกผลไม้แช่ แช่แข็งได้
กระทั่งเนื้อสัตว์เนื้อวัวเกรดแต่ละภาคไปสิ
จับตามองธุรกิจแช่แข็งเหมือนกัน
หรือจะเป็นธุรกิจออนไลน์
วันนี้ออนไลน์แต่ก็โอเคพูดจริงนะ
มันก็ยากแล้วด้วยการเปลี่ยนแพลตฟอร์มต่าง

เมื่อก่อนเนี่ยคนขายของเฟซบุ๊กมีใครจนอะแทบจะไม่มีใครจนเลยถ้าไม่โดนโกง
ถูกต้องป่ะแต่วันนี้ เฟซบุ๊กเองก็ปิดกั้นการมองเห็นการซื้อแอดก็สูงขึ้น
แต่ในที่สุดแล้วพฤติกรรมของผู้บริโภควันนี้เขาเปลี่ยนไปหมดแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นการซื้อของออนไลน์
แม้กระทั่งใครจะคิดว่าวันนี้คุณซื้อของร้านสะดวกซื้อยังซื้อผ่านออนไลน์เลย
เพราะว่าคนชินตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานี่แหละ ใช่ แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็ใช้แบบไม่ค่อยใช้เงินสดใช้สแกน
สแกน เออ จดน้อยมากเลยคนไม่ค่อยมีเลย ไม่มี สแกนจ่าย
จริง จริงเดี๋ยวนี้สแกนสแกนตลอด นะฮะอีกอย่างหนึ่งน่าจับตามอง
คือธุรกิจปลูกพืชประเภทเครื่องเทศ เครื่องหอมยารักษาโรคพืชทางเภสัชอืม
ก็กัญชาแต่วันนี้ปลูกไปก็อย่าเพิ่งระวังจนปลูกไปก็จน ต้องหาแหล่งที่จะกระจาย
เราไม่รู้ว่าปลูกอันไหนแล้วรวยไงก็ต้องรอให้รัฐบาลเข้ามาประกาศให้เราก่อนว่าเฮ้ย
ลูกตัวนี้นะแล้วมันมีทางออกอย่างนี้นะหรือแบบโอเคล่ะจากที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยก็ทำให้เราเห็นว่าเราน่าจะเป็นหับเกี่ยวกับว่าเอ่อ
เกี่ยวกับพวกสมุนไพรได้เหมือนกันถูกต้องป่ะหรือแม้กระทั่งเนี่ย
ธุรกิจขายปลีกสินค้าทางเพศสัตว์เนี่ยเห็นไหมเราจะเริ่มหาแบบว่า
ธุรกิจเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับอะไรกันมากขึ้นทางออนไลน์เห็นไหมครับ
หรือแม้กระทั่งผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิงตอนนี้กลับมาคึกคืนมาก
เขาบอกน่าจับตามองมากว่าประเทศญี่ปุ่นอะ ถ้าสมมติ
คุณจองตัวก่อนหน้านี้ สามสี่ เดือนตัวถูกมาก อืม
วันนี้ตัวประเทศญี่ปุ่นโอ้โห
พอประกาศว่าไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วตั้งแต่สิบเอ็ดตุลามา
ตัวเต็มนะตอนนี้ตัวเต็มแน่

คนมันเหมือนอัดอั้นใช่ไหมแองจี้

เพราะฉะนั้นธุรกิจการจองที่พักการเดินทาง

การแบบว่าเราคิดอะไรใหม่ว่า

แต่ไอ้การจัดแพ็คเกจทัวร์แบบใหม่คืออะไร
หรือวันนี้ร้านอาหาร
เขาบอกว่าร้านอาหารก็เริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้น คนก็ออก
อยากไปทานข้าวข้างนอก นะฮะสำหรับธุรกิจดาวเด่นที่มีมูลค่าตลาดตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย สองล้านล้านบาทนะ แต่ธุรกิจคงอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง คน
คาดว่าปีหกห้าเนี่ยจะธุรกิจมีสัญญาณฟื้นตัวดีขึ้น

แต่เราก็ต้องดูด้วยว่า
เงินดอนมันไปไกลแล้วอะ ค่ะ

หมายที่น่าสนใจนะที่เขาเรียกว่าธุรกิจไมซ์

ที่แบบว่าจัดอีเวนต์แล้วก็มอบประสบการณ์พิเศษ
เห็นไหมว่าวันนี้แม้กระทั่งไอ้ธุรกิจไหม

รายการทีวีของเราอย่างเงี้ยรายการ
สตรีทฟู้ดที่แบบเอาเอาลงอาหารอะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นอีเวนต์กำลังจะผ่านไป
เหมือนกับปกติเราสั่งของเราจะสั่งในออนไลน์เราเห็นแต่รูปถูกต้องป่ะแต่วันนี้คน
ต้องการสัมผัสคนต้องการได้กลิ่น เหมือนคุณจะทำสาคูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าพวกเราไปซื้อใส่กล่องอย่างเงี้ย อยากชิมอะไรอย่าง
กับเราไปเห็นคนเขาทำสดอย่างนี้

ใช่ไหมล่ะมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกันมากขึ้นพอสมควร
อีกอันหนึ่งค่ะแผ่นดินไหวเมื่อช่วงเช้ามืดเลย
ถ้าสมมุติว่าเป็นที่จังหวัดแพร่

ดูข้อมูลที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นี่แหละ อะไร
เธอดูข้อมูลเรื่องอะไรฉันอธิบายให้เธอฟัง

เหรอ นี่นะ

กำลังดูเรื่องแม่แม่ของบาสเขาร้องไห้บาสมีคู่
เขาก็โดนเมื่อวานเขาใช่

เมื่อตอนเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ
อันนี้ขนาด สามจุดเจ็ด ลึก สาม กิโลเมตร

ศูนย์กลางตำบลแม่ปานอำเภอลองนะคะ

ประมาณสักสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที
ก็มีแผ่นดินไหวอีกจุดนึงนะคะ
อยู่ที่ศูนย์กลางตำบล แม่คือ

อันนี้ขนาด สี่จุดหนึ่ง ความลึก สอง กิโลเมตรอะค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดทั้งเชียงใหม่ลำพูนเนี่ย

เกิดเป็นแฮชแท็กแผ่นดินไหวเชียงใหม่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยค่ะ
แล้วก็มีการแบบว่าลงภาพแล้วก็วินาทีที่มีแผ่นดินไหวนะคะ
เมื่อคืนนี้หลายคนก็แชร์กันบอกว่าโอ้โห
น้องหมาน้องแมววิ่งกันแบบอยู่ในบ้านตกใจนอนกันอยู่ก็วิ่งออกมา

อ่าใช่ทีนี้เขาบอกว่ามันมีในส่วนของสถานบริการของสาธารณสุขที่มีความเสี่ยงค่ะ
เนื่องจากว่ามันตั้งอยู่ตามแนวลอยเลื่อนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแห่งไหนได้รับผลกระทบนะคะ
แล้วก็สามารถยังเปิดให้บริการได้ตามปกติ
โดยมีการกำชับให้สถานบริการทุกแห่งเฝ้าระวังติดตามเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างใกล้ชิด
ไปตรวจสอบ จุดเสี่ยงว่าอาคารต่างให้มันเกิดความปลอดภัย
รวมไปถึงมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวด้วย

ใช่เพราะปกติเกือบทุกปี
คืนไงบางคนก็ไม่รู้ตัวบางคนก็ สะดุ้งนอน อยู่

ไปเกิดสองจุดนะที่แพร่ด้วย
ใช่แพร่ด้วยแล้วก็ แต่คนละรอยคนละรอยเลื่อน
ค่ะแต่อย่างนี้มันน่าจะส่งผลกระทบต่อกันแล้วไหม เขาบอกว่าไม่เกี่ยว

เขาบอกว่าเป็นเหตุที่แบบเหมือนกับเคลื่อนพร้อมกัน
เขาเรียกต่างกันนิดนึงอืม
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้จริงมีเกิดหลายจุดนะคะ
แต่ว่าที่แบบว่าประชาชนสามารถรับรู้ได้
ก็จะมีที่เชียงใหม่แล้วก็ที่แพร่บางส่วน
ใช่เพราะว่าความลึกมันไม่เยอะ
อย่างเชียงใหม่เองเนี่ยลึกแค่สองกิโลเมตรเองอะค่ะพี่
มันก็เลยรู้สึกได้อืม

แต่ว่าที่ลึกเนี่ยมีอันนี้คนก็เลยรู้สึกได้
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
เบลล่ารานีวันนี้กลับมาฮือฮาในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่มีการพูดถึงแล้วก็ถกเถียงกันในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับประเด็นศัลยกรรม

เมื่อก่อน ก็สวยแต่แค่มี baby fatเนี่ย
เมื่อก่อนนางสวย เมื่อก่อนเราเคยไปไปถ่ายนางแล้วนางที่ครัวจำได้ไหม เมื่อก่อนฉันเคยเห็นตั้งแต่นาง
มาใหม่อยู่บ้านเองก็คือนางมีเบบี้แฟท นางมีเบบี้แฟ ใช่
ตอนที่นางไปเจอที่ที่มหาลัยอะ เออ หน้านางอย่างเงี้ยแหละแต่ก็แบบว่ามีนิดหน่อยไหมมันเป็นกฎกติกาของเอไงช่วงเรียนหนังสืออยู่อะ
ตอนเบลล่าดังแล้วเอทำอย่างนี้ไงเธอ อะเป็นไรเอเธอ ยังไม่ทันจะถอนทุนคืนเลยน่ะน่ะน่ะน่ะ
ก็คือนางก็ว่างั้นแต่นางเป็นคนที่สวยมาตั้งแต่แรกแล้ว สวยเนี่ยเมื่อกี้ดูรูปก็สวย
นางสวยอยู่แล้ว ก็ได้รับการเปิดเผยว่าหน้าเก่าของเบลล่าเนี่ยเป็นคนหน้าดุตาจิก
แล้วมีความเป็นฝรั่งเยอะมากแต่พอมีการปรับ
ไปก็ไปเกาหลีนิดนึงในส่วนของจมูกและตาเนี่ยก็ทำให้ใบหน้าของเบลล่าเนี่ย
ดูสวยหวานดูซอฟต์ลงอย่างชัดเจนเลยล่ะ นางผอมลงด้วยหรือเปล่า อืม
ไม่พอเวลาโตขึ้นส่วนใหญ่เนื้อมันก็จะค่อยๆตอบ

แต่ก็คนละแบบนะอีกอันก็แบบน่ารัก
ไม่ฉันว่ามันด้วยวัยเนอะพี่หนุ่มเนาะ ใช่

ฉันเห็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่นางอยู่บ้านเออะ

เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นฝรั่งจ๋า

ไม่งั้นแบบเวลาคนที่พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้น

มดดำก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันหมดอะเนอะ

กับน่ากลัวอีกนะพอพูดคำมดดำก็เปลี่ยน
จริง ไม่เราก็เปลี่ยนคือทุกคนก็ต้องมันก็ต้องหาเนื้อหาหมงหาหมอ
วันนี้อุ้มศิริยากรเขาลงเห็นไหมล่ะ

เขาสี่สิบแปด สี่สิบแปดเขาบอกว่าจงรักตัวเองให้เยอะอะ

เพราะว่านางจะดูสังขารตัวเองที่เวลาเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้
ว่าอายุเรามากขึ้นมันก็จะเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี่

ไม่มี ไม่มีใครอมตะหรอกฮะ ไปดูข่าวนี้ก่อน โถโถโถเออนะ

เรื่องราวหลายๆอย่างรวมถึงชีวิตเซ็ก

ปัจจุบันวิคโทเรียบอกว่ายังราบลื่นด้วยกันดีอยู่
สามีของเธอเองเนี่ยมีเจ้าโรคที่ใหญ่อลังการ
เหมือนกับหลายคนที่ได้เห็นในโฆษณาต่าง

มันเปรียบได้เหมือนดังท่อไอเสียของรถแทรกเตอร์ ว้าย นี่ วิกตอเรียเบคแฮมบอกมาแบบนั้น รถไอเสีย
โทเรียยังบอกเลยว่าฉันรู้สึกภูมิใจที่ยังมีเซ็กกับเดวิด
ฉันไม่เคยสวมใส่อะไรเลยเวลานอนกับเขา
มักจะซื้อชุดนอนเซ็กซี่มาให้ฉันเสมอ
เดวิดมักจะซื้อชุดนอนเซ็กซี่มาให้ฉันเสมอ
แล้วฉันก็มีความสุขมากกับเขา

เหมือนกับที่หลายคนได้เห็นในโฆษณานั่นแหละ
ขนาดมันใหญ่เปรียบได้เท่ากับท่อไอเสียของรถแทรค

ถ้อยเสียรถแท็กเตอร์ ถ้อยเสียรถแท็กเตอร์อยู่เหรอแม่
เนี่ยนะฮะก็เธอว่าอย่างนั้นจริง
ลูกสี่คนห้าคนโตหมดแล้วเนอะ

มันเกินไปหรือเปล่าแม่แท็กเตอร์นะ

นี่ไปให้คือวิคโทเรียให้สัมภาษณ์ถึงสามีจริง
แบบนี้ว่าเธอแฮปปี้ดีอยู่ก็คือแบบ
แต่เมื่อก่อนตอนที่เขาเป็นดาวยิงของแมนยูเนอะ
แล้วเขาชอบมีรูปอะไรนะติดตามทางด่วนแล้วใหญ่แล้วกางเกงในใครวินคายนะแม่
แต่เขาเป็นพรีเซนเตอร์กางเกงในเยอะมากนะ

ยี่ห้อเดวิดเบคแฮมเขาเคยทำกางเกงในของเขาเองนะ

เขาก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์อามานี่นะ ที่รถชนบนทางด่วนแล้วก็
แต่เบคแฮมเนี่ยก็ยังถือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นขวัญใจของ แฟนบอล ทั่ว

แฟนบอลที่แบบอยู่ทีมอื่นก็ยังชอบเบคแฮมนะ ชอบ

แล้วก็พวกรอยสักต่างนานาเนี่ย
จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งเนี่ยเขาลือกันว่าความนิยมมาจากเบคแฮม

หลายคนเห็นแล้วว่านักฟุตบอลชอบศักดิ์อะไรกันเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองว่าเหมือนกับเหมือนแบบเบคแคมอะ
คือเขาเป็นคนที่แบบศักดิ์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
โรนัลโดไว้ยังคะ ไม่ไม่โรนโดมากกว่ามั้ง แต่แต่ว่าคือ
ก็เป็นตำนานเหมือนกันไง เนาะ อ้าวโอเคแทรคเตอร์นะ แทรคเตอร์นะ ใช่
งงถ้าเกิดวันดีคืนดีภรรยาเธอให้สัมภาษณ์
ผู้หญิงที่เคยถ้าวันหนึ่งผู้หญิงที่เคยกินเธอแล้วให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ย
ว่า มอเตอร์ไซค์ ท่อไอเสีย
กินจริงจังมากนะกัญชัยกำเนิดพลอย พี่อุ๋ยก็น่าจะมารอแล้ว
คุณเป็นพรีเซนเตอร์พวกอย่างนี้เยอะสิจะได้มากินบ่อย
กลับมาเจอกันสวัสดี ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา